มาดูกันต่อกับคู่นี้นะคะคู่จิ้นเข้มมุกดา
แต่ว่าล่าสุดจากที่สวีทสวีทเนี่ย
แววว่านะคะกำลังล่มเรือของตัวเองแล้วล่ะค่ะ

คือเรื่องมันเกิดตรงที่น้องมุกดาฝ่ายหญิง
ไปให้สัมภาษณ์ไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะว่า
หนุ่มเข้มเนี่ยคือคู่จิ้นฟินกันที่ผลงาน

แต่เธอมีคนคุยแล้วและคุยมานานด้วยค่ะ

ใช่พระเอกที่ชื่อไต้ฝุ่นตากเพชรคนนี้หรือเปล่านะคะ
มุกดาก็ออกอาการเขินตัวย้วยไปเลยค่ะ
แต่ก็ยังคงตอบปัดไปนะคะ
เอฟซีเข้มมุกดาเท่านั้นคุณผู้ชมได้เห็นการสัมภาษณ์นี้
ไม่ปลื้มสิคะเพราะว่าลุ้นคู่นี้กันมาตั้งนาน

ก็กล่าวหาว่ามุกดาเนี่ยเรื่องเยอะนะคะ
แล้วก็เป็นการล่มเรือคู่จิ้นตัวเองค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเรายังไม่เจอตัวมุกดานะคะ

จริงแล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไง

ไปฟังหนุ่มเข้มเขาเคลียร์แทนเลยละกันค่ะ มันเอ็นไปทางที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง บางคนก็ว่าเขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไปในทิศทางที่ว่าคบหลายคนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประมาณมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นคืออยากให้มองกว้างๆว่า เขาสามารถ
ต่างช่องก็ดี

ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะกำลังจีบอะไรกับใครอยู่

จริงมันมันประเด็นมันไม่ได้มีอะไรเลยครับ

ก็มุกก็ผมเชื่อว่าเขาก็คงเข้าใจ

เพราะว่ายังเห็นไปถ่ายละครคู่กันอยู่เลย
ก็หวังว่าแฟนคลับจะเข้าใจนะจ๊ะ